หรือว่าแหล่งท่องเที่ยวราคาถูกให้หมดไปจากประเทศไทยนั้น
เรื่องนี้อาจทำได้ยากครับ

การขยายตัวของบรรดาโรงแรมเถื่อนที่เกิดขึ้น
มีจำนวนกว่า ห้าแสน ห้องทั่วประเทศนะครับ
ซึ่งโรงแรมเถื่อนเหล่านี้ทำลายทั้งโครงสร้างราคาโรงแรมที่พักของประเทศไทย
และทำลายคุณภาพการท่องเที่ยวของประเทศไทย
เจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานครับ
ศาลาสวดศพในวัดอู่ทรายคำ ตำบลช้างม่อย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ที่ถูกดัดแปลงให้เป็นห้องพักเพื่อรองรับนักท่องเที่ยว
เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนถึงการเติบโตของธุรกิจโรงแรมเถื่อน
หรือโรงแรมที่ไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการ
ที่กำลังได้รับความนิยมจากทัวร์ราคาถูกเป็นจำนวนมาก
เช่นเดียวกับบ้านจัดสรรในอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
ที่กลายเป็นเทรนด์ใหม่สำหรับรองรับนักท่องเที่ยวจีน
โดยลูกค้าที่ใช้บริการส่วนใหญ่
จะสั่งจองผ่านทางเว็บไซต์ท่องเที่ยวมากกว่ามากับกรุ๊ปทัวร์
ถ้าในลักษณะห้องพักที่ไม่มีใบอนุญาตเนี่ย
จริงแล้ว ถ้ามันอยู่ในออนไลน์
ยกตัวอย่างเช่นในเว็บไซต์ที่ดังๆเนี่ยนะคะ
ลูกค้าไม่ทราบหรอกค่ะ ว่า ว่าโรงแรมไหนหรือห้องพักไหนเนี่ยไม่มีใบอนุญาต
เพราะลูกค้าเองไม่ไม่ไม่สามารถจะ
มันไม่มีอะไรระบุเลยในการจองนั้นๆว่าห้องพักอันนี้ไม่มีใบอนุญาต
ปัจจุบันโรงแรมเถื่อนเหล่านี้มีการเติบโตมากขึ้นเรื่อย
จากข้อมูลสมาคมโรงแรมไทย
มีโรงแรมที่ไม่ได้จดทะเบียนมีมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน แห่ง
มีจำนวนห้องพักมากกว่า ห้าแสน ห้องทั่วประเทศ
ขณะที่โรงแรมที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายของไทย
มีจำนวนเพียง เจ็ดพันเจ็ดร้อย แห่ง
มีจำนวนห้องพัก สามแสนแปดหมื่น ห้องเท่านั้น
โรงแรมเถื่อนเหล่านี้อาศัยต้นทุนที่ต่ำกว่า
เนื่องจากไม่ต้องก่อสร้างตามพรบควบคุมอาคาร
ทำให้ขายห้องพักในราคาแสนถูก
ส่งผลให้ราคาโรงแรมของไทยตกต่ำ
เมื่อเปรียบเทียบกับราคาโรงแรมในเอเชียและอาเซียน
โดยราคาโรงแรม สามถึงห้า ดาวในกรุงเทพ
เฉลี่ย สามพันห้าร้อย บาทต่อคืน

สิงคโปร์ แปดพัน บาทต่อคืน
โตเกียวญี่ปุ่น ห้าพันสามร้อย บาทต่อคืน
โซลเกาหลี หกพันสองร้อย บาทต่อคืน
ฮ่องกง เจ็ดพันหกร้อย บาทต่อคืน
และไทเปไต้หวัน เจ็ดพัน บาทต่อคืน
นั่นหมายความว่า เกิดการแข่งขันทางด้าน ห้องราคาห้องพัก
เพราะฉะนั้นตัวนี้ต่างหากเป็นตัวที่ทำให้ประเทศไม่สามารถมี ราคาห้องพักที่ มากพอที่จะแข่งขันกับประเทศอื่นได้

จริงๆเรา เกือบจะเป็นอันดับสุดท้ายในในด้านของราคาที่ ค่อนข้างต่ำ
การขยายตัวมากเกินไปของโรงแรมเถื่อนโดยขาดทิศทางการควบคุม
ทำให้เกิดปัญหาตามมามากมาย
ทั้งการเสื่อมโทรมแหล่งท่องเที่ยว
การแฝงตัวเข้ามาของอาชญากร
ทัวร์ราคาต่ำหรือทัวร์ศูนย์เหรียญ
ส่งผลภาพลักษณ์ท่องเที่ยวไทย
ไม่อาจหลุดพ้นจากการเป็นแหล่งท่องเที่ยวราคาถูกได้